นะคะ โอ้โหคุณแล้วเจอแบบนี้คนที่เขาอยู่ในบ้าน
เขาก็ตกอกตกใจสิคะนี่เป็นกลุ่มเด็กช่างนะ
ถล่มบ้านคู่อริบ้านหลังนี้อยู่ที่หมู่บ้านพฤกษาสิบห้า
ที่สมุทรปราการมีการตะโกนด่าท้าคนในบ้านให้ออกมา
แล้วก็มีเอาสีสเปรย์มาพ่นข้อความมาพ่นคำหยาบ
เอาหินคว่างเข้าไปในบ้านประตูรั้วก็เสียหาย
รถอะรถเก๋งสองคันก็เสียหายอันนี้ตอนที่เอาสเปรย์มาฉีดหน้าบ้านนะ
เขาถ่ายรูปให้ดูเนี่ยคุณผู้ชมคะแล้วเหตุการณ์นี้เจ้าของบ้าน
คือคุณชาวกุญชรศรีเอาคลิปที่ถ่ายด้วยมือถือเนี่ยมาแจ้งความที่สภ.บางปูบอกกับคุณตำรวจบอกคุณตำรวจตอนนั้นเนี่ย คือกำลังนอนดูทีวีอยู่ใน บ้านลูกผมเนี่ยอายุสิบเจ็ดลูกผมเนี่ยเรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคนั่นแหละ ครับ
ออกไปบ้านเพื่อนแล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์กันมาห้าคน
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบสามคนแล้วอีกสองคนไม่ใส่นะ
ตะโกนเรียกชื่อลูกผมท้าเลยให้ลูกผมออกจากบ้านไปเจอ
หลังจากนั้นนะกลุ่มเด็กพวกนี้ยกถังขยะทุ่มลงกับพื้น
ตะโกนด่าลูกผมคว่างปลาก้อนหินมาใส่ในบ้าน
แล้วมันก็โดนรถด้วยเอาสีสเปรย์พ่นหน้าบ้านอีก
หลังจากนั้นก็พากันหนีไปทีนี้คุณผู้ชม
พอเราเห็นคลิปแบบนี้แล้ววันนี้ เราไปที่บ้านหลังนี้ค่ะ
พอไปถึงไม่มีคนอยู่บ้านนะเราก็เลยไปสอบถามเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเขาก็เล่าให้ฟังว่าจริงในซอยนี้นะปกติ
มันไม่เคยมีเรื่องอะไรแบบนี้เลยสองทุ่มทุกอย่างก็เงียบ
หมดแล้วคนก็เข้าบ้านนอนกันหมดแล้วจนมาเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละ
วัยรุ่นเขาขี่มอเตอร์ไซค์มากันสามสี่คันมากันห้าคนแล้วมาก่อเหตุแบบนี้
นักข่าวของเรายังถามเพื่อนบ้านอยู่เลยถามจริงคืนที่เกิดเหตุได้ยินเสียงไหม
ได้ยินที่เขาตะโกนท้าทายออกมาดวนกันไหม
เพื่อนบ้านบอกว่าได้ยินได้ยินแต่ไม่ออกไปหรอกเพราะว่ากลัวเดี๋ยวจะโดนลูกหลงฟังเพื่อนบ้านเล่าค่ะ คือผมนั่งกินข้าวอยู่นะแล้วเสร็จแล้ว ได้ยินเสียงเหมือนเสียงปืนเลยแหละผมคิดว่าน่าจะเป็นเสียง ปืน ครั้งเดียว แล้วที่เหลือพอเสียงปืนเสร็จปุ๊บก็กรูมากันเป็นแถวเลยแต่ผมไม่ กล้าออกมาเพราะว่า เราไม่แน่ใจกี่กี่ กี่ครั้งนะครับครั้งเดียวอืม
ว่าปืนหรือระเบิดหรืออะไรไม่รู้ตอบไม่ถูก แต่ที่เหลือผมไม่รู้เรื่องเลยเพราะผม
กลับจากทำงาน ก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหม ไม่เคยเจอไม่เคยเจอนะ ครั้งแรกเนาะ เห็นไหม

มีอะไรแบบนี้เลยทีนี้ค่ะพอมีเหตุการณ์แบบนี้
ตำรวจเขาก็ต้องรวบรวมหลักฐานไม่ว่าจะเป็นภาพที่มีการถ่ายคลิปเอาไว้
หรือว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะเดี๋ยวไปไล่ดู
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้แล้วนะรู้ตัวกลุ่มวัยรุ่นห้าคนที่มาก่อเหตุ
จะมาถล่มบ้านแล้วเดี๋ยวจะเรียกตัวมาสอบปากคำ
จะเรียกผู้ปกครองมาด้วยแล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ